ซึ่งจะได้เลิกเปิดให้ขึ้นศักระแล้วนะครับ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มกราคมเป็นต้นไปครับ
เพราะว่าถือว่าเป็นช่วงวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสามของทุกปี
ปีนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม
จังหวัดจันทบุรีนะฮะจะเปิดให้นามัศกาล
ปิดทองรอยพระพุทธบาทพลวงอำเภอเขาคิชกูธ
จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมรวมทั้งสิ้นก็ หกสิบ วันนะครับ

ผู้ว่าวิทูรัฐศรีนามบอกว่า
ก็โดยรวมจะเป็นความร่วมมือของทุกภาคส่วน
แต่ก็ต้องมีการอำนวยความสะดวกแล้วก็มีข้อกำหนดเหมือนกันนะคุณ
โดยอำนวยความสะดวกด้วยรถยนต์บริการรับส่ง
ขึ้นลงเขาไม่เกินคันละสิบคน

แล้วก็ยังมีคนเดินขึ้นอีกนะครับ

เนื่องจากย่อยสลายยากเขาบอกแล้วมีกลิ่นรบกวน

เชิญชวนเข้าร่วมงานเนื่องจากพุทธศาสนิกชน
ต้องการแสวงบุญส่วนใหญ่ไปด้วยหัวใจอยู่แล้ว
ไม่คาดหวังให้มีคนเลือนล้าน

ที่ทำให้ต้องเดินเบียดเสียดกันด้านบน
เสี่ยงต่อการเกิดอันตรายซ้ำอีกนะครับ

โดยเฉพาะเรื่องของรถขนส่งโดยสารขึ้นไป
ทางจังหวัดเขาก็เคร่งครัดแล้วก็เข้มงวดในทุกปี

อีกหนึ่งจุดนะคะที่พุทธศาสนิกชนนะคะอยากจะไปหนึ่งปีนะคะเปิดหนึ่งครั้ง

หลายท่านไปหลายครั้งไปในทุกปีเลยนะครับ ค่ะ